คนพิมายคนพิมายคนโคราชบ้านเอง
ท่านในอำเภอพิมายเขาสั่งลื้อแล้วนะไอ้พญานาคอะ
พญานาคบนสะพานลำน้ำมูลคือหลายฝ่ายเขาไม่เห็นด้วย
ค่ะ สร้างไม่เสร็จสักทีแล้วปรากฏว่าเขาบอกกันว่า
มันบดบังทัศนียภาพอันสวยงาม
แล้วก็บทบังพิพิธภัณฑ์ของเมืองพิมายเขาด้วยนี่ฮะ
กำลังลื้อกันเลยช่วงเช้าวันนี้พันจ่าทวีพิมพ์อุบลนายอำเภอพิมายครับ
ลงนามให้กองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง
สร้างไว้บนราวสะพานข้ามลำน้ำมูลตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

แทนที่จะเห็นลำน้ำมูลไปไกลสุดลูกหูลูกตา

ยาวยี่สิบเมตรแล้วทำสองจุดครับ
จุดแรกอยู่บนสะพานสนามแข่งเรือยาวตะบนในเมือง
จุดที่สองอยู่บริเวณสะพานท่าสงกราน
ตรงกันข้ามกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายเลย
คือถูกสร้างขึ้นโดยการอนุมัติของผู้บริหารเทศบาลชุดเดิมเมื่อหลายปีก่อน

ประชุมกันระหว่างทีมชุดใหม่ทีมบริหารเทศบาลชุดใหม่
กับส่วนราชการหลายส่วนเลยลงความเห็นกันว่าหรือ
เพราะว่าบทบางภูมิทัศน์ความสวยงามของสนามแข่งเรือยาว
และบทบังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายครับ
โดยการก่อสร้างรูปหล่อพญานาคชุดนี้ไม่มีข้อมูลนะว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่
อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียด
ผู้สร้างก็ต้องการสร้างไว้เป็นสัญลักษณ์เมืองพิมายโบราณ
ที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปีครับ
อ้าวลือเลยนะครับชาวพิมายครับพญานาคบนราวสะพานครับ